เรื่องราวต่อไปต้องบอกว่าอิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญกันแบบถ้วนหน้าเลย
แล้วก็ต้องขอสุขสรรค์วันเกิดให้กับกู้ภัยใจพระฝาแฝดคู่นี้เลยนะคะ
พี่ท็อปพี่ไทยพี่บินพี่เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นั่นเองนะจ๊ะ
เช้าวันนี้ค่ะขนผลไม้หลากหลายชนิดจากตลาดไทย
ไปจัดบุฟเฟ่นี่ไม่ใช่บุฟเฟ่ให้คนนะคะบุฟเฟ่ให้น้องช้างค่ะ
สิบกว่าเชือกที่พะเนียดคล้องช้าง
จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะแล้วก็มีพระเกจิอาจารย์ชื่อดังเนี่ย
มาให้พรเนื่องในวันคล้ายวันเกิดด้วยนะคะ
แล้วก็จะมีพิธีการจัดพิธีกราบไหว้สารปกรรมอันศักดิ์สิทธิ์
แล้วก็กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้สัมภเวษีเนี่ยกลางแจ้งกันแบบนี้เลย

ซึ่งก็มีเหล่าศิลปินดารานะคะทั้งพี่เอกรังศิโรธนะน้องมะนาวสอนศิลป์นะ
คุณเข้มหัสวีพี่ยิ่งยงยอดบัวงามรวมไปถึงตลกชื่อดังอีกมากมายหลายท่าน
ที่มาร่วมบุญครั้งนี้แล้วก็ยังมาร่วมแจกถุงยางชีพข้าวสารอาหารแห้ง
รวมไปถึงแจกเงินให้กับประชาชนผู้ยากไร้อีกคนละห้าร้อยบาท

รวมทั้งหมดนะเงินที่แจกไปกับผลไม้เป็นจำนวนเงินทั้งสิ้นประมาณสองล้านบาท

ซึ่งพี่ท็อปพี่ไทยก็เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐของเรา
บอกว่าครั้งที่แล้วเนี่ยขนเอาอาหารมาให้น้องช้างแล้วใช่ไหม
แล้วก็มีประชาชนมารอเพราะคิดว่าอ้าวจะมาแจกเงินแจกถุงยางชีพด้วย
ก็เลยอ้าวโถเอ้ยผิดหวังกันไปนะคะ
กลับบ้านไปพี่ท็อปพี่ไทยบอกโอ๊ยนอนไม่หลับเลย
วันเกิดก็เลยตั้งใจว่าจะเอาเงินตัวเองเนี่ยนะ
มาช่วยแจกคนจนให้ได้เลยจ้า
ก็ได้ถือว่าเป็นการทำทานบารมีอันยิ่งใหญ่นะครับ
ให้ทั้งสัตว์ด้วยแล้วก็คนด้วย
ปีนี้ได้มาทำบุญสัตว์ใหญ่
แล้วก็เป็นครั้งหนึ่งช้างน้องช้างเนี่ย
เคยอยู่ในผืนทงไตรงของประเทศเรา
ปีนี้รู้สึกว่ามันเป็นปีที่สุดยอดที่สุดที่ผ่านมา

ส่วนพรใดแก้วแหวนเงินทอง
พี่น้องฝาแฝดคู่นี้บอกเลยค่ะว่า
ไม่ได้ปรารถนาสิ่งใดเป็นของขวัญวันเกิดเลย
ขอแค่อะไรรู้ไหมคะแค่ขอพรนะ
อยากให้คุณแม่สุดที่รักเนี่ยแข็งแรง
ที่เคยเจ็บไข้ได้ป่วยก็ขอให้หาย

ให้กับพี่น้องสองกู้ภัยใจพระของเราตลอดไปนั่นเองจ้า
นี่เราไม่อยากได้พรอะไรให้กับเราเลย
แต่อยากให้อวยพรคุณแม่ให้แทนนะ
ตอนนี้คุณแม่ก็ปีนี้ทำไม่ค่อยแข็งแรงทำงานมาเหนื่อย
เห็นท่านมีความสุขเราก็หายเหนื่อยนะครับไปกงไปก่อน
แต่เรางานทำงานมาเหนื่อยเห็นแม่นอนป่วยอยู่แล้วก็
เหมือนกับว่าเฮ้ย เราต้องดูแลแม่ กำลังใจนะ

แต่แม่เราไม่ดูแลมันก็ยังไงอยู่

แล้วก็ขอให้พี่ท็อปพี่ไทยรักษาสุขภาพนะคะ

โศกในงานเขาแซวว่าอายุห้าสิบแปด

เป็นเรื่องของความเชื่อคุณผู้ชมนะคะ